เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวสีสันกันบ้างดีกว่า
เรื่องของกีฬาแต่ว่าเป็นกีฬาสีรุ่นจิ๋วสำหรับน้องหนู
มีทั้งความสนุกสนานแล้วก็มีทั้งความอลละหมานด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูภาพกันเลยครับ
นี่ครับที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านน้องตาดหมู่ห้าที่ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ที่อำเภอชนแดนแห่งนี้นี่แหละครับก็จัดกีฬาวิชาการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสัมพันธ์
เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กทางสติปัญญาอารมณ์และสังคมนะครับซึ่งก็มีกิจกรรมมากมายเริ่ม จากนี่ วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปไปไปไปไปไป ไปนี่ หลาก สี หลากสีหลากสันนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งแล้ว อืมโอ้ วิ่งสิลูก วิ่งวิ่งเออค่ะ